มีหนุ่มคนหนึ่งก่อเหตุทุบรถหรูสามคัน

แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพได้และตำรวจก็ต้องนำตัวมาสอบสวน
อยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมถึงไปทุบรถคนอื่นนะครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ชายหนุ่มคนนี้
ก่อเหตุตระเวนมาทุบรถหรูสามคัน

ทั้งรถมินิคูเปอร์นะฮะแลโลเวอร์นะครับ

สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้

ก็คือนายคมสรรดิเรกฤทธิ์

รถจักรยานยนต์เป็นของกลางเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไปทุบรถคนอื่นเขา อ๋อ

พลตำรวจโทสุรชัยควรเดชคุบ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่า
ในวันเกิดเหตุผู้ก่อเหตุได้เสพกัญชา

ก่อนที่จะขับรถไปก่อเหตุ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แกะรอยจากกล้องวงจรปิด

แต่ว่าญาติของผู้ต้องหาได้ให้การยืนยันว่า
คนในภาพเป็นผู้ต้องหาจริง
เพราะว่ากล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับ

เคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดเมื่อปีที่แล้ว

ทำให้มักมีอาการคุ้มคลั่ง

ก่อนจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ทางด้านของนายพฤติพงศ์วงอินตา
แล้วก็ในฐานะผู้ใช้รถหรูคนหนึ่ง

และตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

อยากให้ทางจังหวัดขอนแก่นนำเรื่องนี้นะครับ

แล้วก็นำกฎหมายมาบังคับใช้อย่างจริงจัง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากขึ้นมาอีกนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของยาเสพติด

เป็นเหตุให้ไปทุบรถจริงหรือเปล่า
หรือว่ามันมีเหตุจูงใจอื่นอีกนะครับ